ไปดูต่อกันที่คณะลิเกของพี่จิ้งหรีดวงเทวันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดโควิดเพิ่งฟอร์มทีมกันมาชุดใหญ่ชุดใหม่เลยนะคะ
แล้วก็กะว่าจะได้เล่นโชว์เต็มที่ออกงานโชว์ตรงโชว์ตัว
แต่สุดท้ายแล้วแผนล่มไม่เป็นท่าแน่นอนเพราะว่าเจอโควิดนั่นเองนะคะ
งดโชว์กันไปยาวเลยค่ะพี่จิ้งหลีดขาวบอกว่าทำใจเอาไว้แล้วแหละ
คงจะเป็นปีหน้านู้นแหละค่ะกว่าจะได้กลับมาเล่นลิเกกันอีกครั้ง
ส่วนลูกน้องตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินค่ะ
ไม่ได้ทอดทิ้งลูกน้องนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองกันอยู่แล้ว
พี่ยังมองไม่เห็นเลยนะพี่เกรงว่าจะเป็นปีหน้าเลยไหม
จริงเพราะว่าการแสดงลิเกเนี่ยคนมันจะเยอะมากถูกต้องไหมคะ
ทั้งคนแสดงก็ร้อยกว่าชีวิตแล้วแล้วคนดูอีกอะ
ตอนนี้นะก็เหมือนว่าต้องเสริมอาชีพเสริมเขา

ค้าขายบ้างทำนงทำนาบ้างหรือมีกิจการเป็นของตัวเองบ้าง
อันนี้ต้องบอกเลยนะเขามีอยู่แล้วก็ต้องทำไปก่อน
ทำใจยอมรับนะคะว่าน่าจะเล่นได้ปีหน้านู้นเลยนะคะ
ส่วนเรื่องงานบุญค่ะตอนนี้พระประธานที่วัดพลสว่างอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
ที่พี่จิ้งหรีดขาวตั้งใจสร้างถวายใช้เวลาสามเดือน
ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคาดว่าทอดกระถิ่นปีหน้าจะได้ชวนชาวคณะไปกราบไหว้กันค่ะ
ซึ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะได้มาจากการขายสร้อยประคำแม่มะขามนั่นเองนะคะ
เป็นเครื่องลางนำโชคค่ะที่เฮงปังสุดเลยนะคะ
เห็นว่างวดล่าสุดเนี่ยก็พาพี่จิ้งหลีดขาวถูกลอตเตอรี่จากบ้านเลขที่
แต่ว่าใครที่อยากซื้อหามาบูชาพี่จิ้งหรีดบอกเลยว่าหมดแล้วและไม่มีอีกแล้วค่ะ
แก่นมะขามก็คือส่งเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่เพิ่งส่งไปล่าสุดไม่กี่วัน
ถูกหวยถูกรัฐบาลกันเต็มมาเลยถูกลอตเตอรี่กันเต็มเลย

พี่ยังได้เลยแต่พี่ได้อย่างมาฝันมาฝัน
ฝันว่าเห็นบ้านตัวเอง สองสองเจ็ดบ้านมีเลยได้เลยได้
เพราะว่าห่างหายนานนะรอรอนาน รอนาน
เป็นเครื่องรางชิ้นสำคัญของพี่จิ้งหลีดขาวนะคะ
สำหรับแก่นมะขามนั่นเองนะคะ
บอกว่าตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ